ผู้ชายคนหนึ่งแหม่หล่อกล้ามโต
เขายึดคติบอกเมาไม่ขับก็กลับแท็กซี่

ดีแล้วใช่ไหมแต่อาการเมาบนรถแท็กซี่ของเขา
จนกระทั่งเขาอั้นไม่ไหวอาเจียนออกมาบนรถแท็กซี่
ทีนี้ครับพี่โชเฟอร์แท็กซี่เขาเอาคลิปนี้เนี่ย
มาร้องเรียนต่อทนายอาสา แล้วก็แฮชแท็กไทยรัฐทีวีของเราร้องเรียนมา
บอกว่าถ้าเจอเหตุการณ์นี้จะทำยังไง
ดีคนเมาอาเจียนบนรถก็เลยมีการโต้เถียงกันคุณผู้ชมไปฟังการโต้เถียงนะฮะ
มันไม่ใช่มันมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นพระเอกหรอกนะน้องนะถ้าทำอย่างนี้หน้าตาหล่อก็จริงนะแต่มันจะเป็น
ก็ถามไปเลย แสดงว่าไม่จ่ายใช่ไหม บอกกูบอกว่าเดี๋ยวกูจ่ายให้อะ แล้วน้องอย่า ไม่ไม่ต้องกลัวหรอกพี่เป็นรุ่น มันมากกว่าพี่

ร้อยบาทเองไง ไม่ต้องกูมึงหรอกน้องก็พูดให้มันดีๆนะ พี่ไม่ได้เคย อีกสามร้อยอะ กูพูดมึงดีๆนะ อ๋อ เออไม่ไม่เป็นไรถ้า
ถ้าพูดดีๆไม่เป็นไร ไม่แล้วอ้วกใส่รถพี่อะทำไง อ้าว แล้วทำไม แล้วทำไมพี่ แล้วถ้ามันพูดอย่างนั้นน่ะ
ตังค์จ่ายพี่ไหม ร้อยเดียวนะ จ่ายแค่นั้นนะ โอเค จ่ายไปแล้ว จ่ายแล้วครับ

เดี๋ยวพี่ไปแจ้งความ
แจ้งเลย โอเคนะ
คือพี่แท็กซี่จริงก็ไม่อยากมีเรื่องนะ

คลิปนี้นะครับพี่โชเฟอร์แท็กซี่รายหนึ่ง
ทนายอาสาให้คำปรึกษากฎหมายฟรี
แล้วก็ยังติดแฮชแท็กร้องเรียนมาถึงไทยรัฐทีวีของเรา
ระบุว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนกว่า
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ผู้โดยสารชายในคลิปเป็นนุ่มกล้ามโตหน้าตาดี
ขึ้นมาจากถนนเข้าสารให้ไปส่งแถวบางแวก

ผู้โดยสารคนนี้เมามากนะเมาไม่ขับก็ดีแล้ว

แท็กซี่ก็อาสาไปส่งบ้านให้ด้วยความปลอดภัย
แต่ทีนี้ผู้โดยสารคนนี้เมาจนอาเจียนใส่รถ

โฟเฟอร์แท็กซี่ก็เลยเลี้ยวรถเข้าปั๊มใกล้ที่สุด

เพราะว่าในรถมันเหม็นไปหมด
แต่ผู้โดยสารคนนี้พอลงมาจากรถก็พูดจาไม่ดี
เพราะว่าพี่แท็กซี่เขาก็ทวงถามทั้งค่ารถแล้วก็ค่าล้างรถ
โดยค่าโดยสาร หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะคุณ
จากที่นั่งมาจากเข้าสารมาถึงตรงปั๊มเนี่ย
ตัวคนที่นั่งรถมาด้วยเนี่ยผู้โดยสารเนี่ยก็จ่ายแค่ร้อยบาทเอง

โชเฟอร์เองก็เรียกค่าล้างรถไปสามร้อยบาท

ทีนี้โชเฟอร์ก็ต้องถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน

แต่ว่าผู้ชายคนนี้เดินหนีไปเลย
หลังเกิดเหตุได้ไปแจ้งความไว้แล้วแต่เรื่องเงียบนะครับ
ตำรวจคงอาจจะเห็นเป็นเรื่องเล็กเป็นคดีเล็ก
อันนี้พี่โชเฟอร์เขาบ่นมาให้ฟังนะครับ

โชเฟอร์จึงไปตามหาแถวจุดที่ผู้โดยสารคนนี้ลงรถ
จนรู้ที่อยู่ของหนุ่มกล้ามโตคนนี้แล้ว
ทีนี้โชเฟอร์ก็ไปจอดรถเรียกถึงหน้าบ้านเลยนะ
แต่หนุ่มคนนี้ไม่ยอมออกมาพบ
ทีนี้ครับก็เลยจำเป็นต้องนำคลิปมาร้องเรียนในโลกโซเชียล
เพื่อให้หนุ่มคนนี้ออกมาแสดงความรับผิดชอบ

เพราะโชเฟอร์เองต้องจ่ายค่าล้างรถไป
วันนั้นขับรถรับผู้โดยสารไม่คุ้มค่าเช่าแล้ว
ยังต้องควักกระเป๋าจ่ายค่าล้างรถไปอีก
แล้วก็มันไม่สามารถเอาไปรับผู้โดยสารคนอื่นได้

เพราะว่าต้องรอให้รถมันหายเหม็นด้วย

ก็เลยเอาเรื่องนี้มาแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ